กับการดูถูกคนอีสานคุณผู้ชมค่ะ
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยสำหรับพี่หม่ำจกมกนะคะ
รอบนี้พูดกันตรงไม่ได้มาขายขำคุณผู้ชมค่อนข้างซีเรียสด้วยซ้ำ
กับกระแสคลับเฮาส์ที่เหยียดคนอีสานนั่นเองอารมณ์มาเต็มค่ะ
ฝากไปถึงกลุ่มคนเหล่านี้ว่าเอาที่สบายใจเลย
แต่อยากจะรู้จริงคนจากแผ่นดินที่ราบสูงไปทำอะไรให้
เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนของอารมณ์พี่หม่ำหน่อยค่ะ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ เออ ไม่รู้ แผ่นดินที่ราบสูงไปทำอะไรให้เขาก็ไม่รู้ เห็นว่าเขาไม่พูดเขาไม่ได้โง่นะ เห็นว่าเขาไม่อยากต่อปากต่อคำเขา
คือเขาคนซื้อพี่เคารพสิทธิส่วนบุคคลของน้องส่วนตัวของน้องพี่พี่เคารพนะ
แต่ว่า ประเทศไทยมีสี่ภาค ทุกคนมีวัฒนธรรมแต่ละภาคไม่เหมือนกัน
นั่นแหละค่ะคลิปนี้ก็ถูกโพสต์ไว้ใน channel ใน channel ของเอ็นดูวงคำเหลานะคะ
ในช่องยูทูปของพี่มดภรรยาพี่หม่ำค่ะ
ชื่อตอนสั้นแต่ได้ใจความเลยบอกว่าเครียด
ดูจากหน้าพี่หม่ำก็พอจะเดาอารมณ์ออก
คุณผู้ชมว่าเขารู้สึกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงนะฮะ
ในฐานะเลือดอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พี่หม่ำนี่คนจังหวัดยะโสธรนะคุณผู้ชม
พอถูกถามถึงเรื่องกระแสร้อนที่มีกลุ่มคนตั้งคลับเฮาสเหยียดคนอีสาน

หม่ำก็เลยต้องขอพูดถึงกันไปแบบนี้ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นะคะ
คลิปเนี่ยคนดูตอนนี้ประมาณสองแสนสามไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ
แฟนคลับก็บอกว่าโอ้โหพี่หม่ำพูดทุกคำได้โดนใจจริงค่ะ

คอมเมนต์ชื่นชมนะคะบอกว่าชอบทัศนคติของพี่หม่ำ
แล้วก็เห็นพี่หม่ำมาตลอดว่าเป็นคนที่สู้ชีวิต

ประเทศเรามันมีหลายภาคหลายชาติภัณฑ์นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ภูมิใจในชาติภัณฑ์ของเราในพื้นที่ของเรา
แต่ก็ไม่ควรจะไปดูถูกเหยียดหยามในพื้นที่อื่นด้วย

ใช่นะคะการดูถูกเดี๋ยวนี้มันเชยแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีใครดูถูกแล้วเขาดูกันที่ส่วนตัวบุคคลดีกว่านะคะ
เป็นคนดีหรือไม่ดีทัศนคติเป็นยังไงมากกว่า